ไปดูอีกหนึ่งเรื่องกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้เป็นคุณตาขอฝากมาเตือนภัย

คุณตาโทนี่อายุเจ็ดสิบสามปี
กรุ๊ปไลน์กรุ๊ปหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าอึดถึกทนนาน
คือเป็นกลุ่มไลน์ที่เขาพูดคุยกันเรื่องของยาเสริมสมรรถภาพทางเพศ
ยาปลุกเซ็กไวอากร่าต่างนะคะ
คือคุณตาโทนี่เนี่ยมีภรรยายังสาวอยู่นะก็ประมาณสี่สิบเก้าปี
แล้วคุณตาก็ซื้อยาไวอากร่ามาจากกลุ่มไลน์กลุ่มนี้แหละ
หวังว่าแหม่จะได้ใช้
ปรากฏว่าพอใช้แล้วโอ้โห
พายไม่เป็นท่าเลยค่ะคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะ
คุณตาโทนี่ขอย้ำเป็นนามสมมุตินะคะเรียกเอาไว้แบบนั้นเฉย
เป็นข้าราชการบำนานอายุเจ็ดสิบสามปีค่ะ
คุณตาเดินมาเดินทางมาแจ้งความกับตำรวจสภเมืองเชียงใหม่ด้วยอาการหงุดหงิด
วันอังคารที่ผ่านมาคุณตาเล่าบอกว่า
สั่งซื้อยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
มาจากการแนะนำของเพื่อนในกลุ่มไลน์ที่ชื่อว่าอึดทนนาน
คือเขาเสนอขายยาบำรุงกำลังทางเพศโฆษณาสรรพคุณเลยนะ
บอกโอ้ยแข็งแรงปึงปังสู้ไม่ถอย
คุณตาก็ซื้อมาหนึ่งกล่องถ้วนห้าร้อยบาทในหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบเม็ด
ได้ยามานะคุณตาบอกอุ้ยดีใจมากเลยจะเอามาทดลองใช้
อาบน้ำนะแล้วไปนอนรอในห้อง

เออคุณตาเสร็จก็กินไปหนึ่งเม็ดใช่ไหม
คุณตาก็ไปอาบน้ำแล้วก็เข้าไปในห้องไปหาภรรยาก็นอนหยอกล้อกัน

หนึ่งนกเขาไม่ขัน
หลับเป็นตายเรียกได้ว่าพ่ายศึกไม่เป็นท่าเลยค่ะ หลังจากกินไปแล้วเป็นไงบ้างฮะ พอกินเสร็จแล้วก็เพราะแฟนมันต้องนอนเมื่อคืนมันอยู่โรงแรม
แรม แล้วก็พิมพ์ไปก็ไปนอน ก็ รอสักพักก็ไม่เห็นมันแข็งเลยแล้วก็เอ้ยทำไมไม่แข็งวะ ก็ถามก็คุยกันไปคุยกันมา เขาเขาแฟนเขาบอกลองลองพักมั้ง นี่เลยยาวเลยหลับเลยไอ้มันน่ะหลับแน่เพราะมันมาเลิก งานมา ตอนเช้า อะ อ๋อ อ่า อ่า อืม อืม อืม อ่าฮะ อืม
เราก็หลับไปประมาณสิบโมงตอนนั้นนะ
มาตื่นทีมันเรียกเที่ยงคืนบอก
ป๋าเที่ยงครึ่งแล้วไม่เห็นกินเลย

คือหลับยาวจนพอปลุกขึ้นมาภรรยาถามว่าไงรู้ไหม ค่ะ

ษณาเกินจริงไม่เห็นได้ผลเลย

โกรธหนักเข้าไปอีกคุณตาเลยเนี่ยต้องมาที่สพเลยมาแจ้งความเลยค่ะ
เพราะว่าแบบนี้มันคือการโฆษณาเกินความจริงชัดเลยนี่หลอกลวงผู้บริโภคนะ
พนักงานก็แอบถามนะคุณตาแล้วทำไมคุณตาต้องใช้แวกร่า
คุณตาแกว่าไงรู้ไหม คือก่อนหน้านี้แกป่วยเป็นต่อมลูกหมากโต ว่า
แกก็ไปศึกษาดูว่าทำยังไงถึงจะหาย
เขาบอกว่าต้องทำการบ้านบ่อยต้องขยันทำการบ้าน

แล้วแกก็ทำนะมันก็เขาบอกว่าพอทำการบ้านแล้วอาการมันจะดีขึ้น
แต่เนี่ยก็เลยต้องซื้ออันนี้มาใช้แล้วปรากฏว่ามันไม่ได้ผลนะคะ
อยากจะฝากเตือนไปยังกลุ่มชายไทยที่นิยมใช้ยาเสริมสมรรถภาพทางเพศ
ระวังเลยนะว่ายาที่ซื้อมากินเนี่ย
ชนิดก็ไม่ให้ผลแบบที่เขากิน
ชนิดเผลออันตรายถึงชีวิตก็เป็นได้
ตำรวจตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็พบว่าเข้าข่ายความผิดเกี่ยวกับผู้บริโภคนะคะ
ก็เลยแนะคุณตาบอกไปร้องที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
สคบด้วยนะตาจะได้ดำเนินการกันต่อไปได้
ผมแอบดูข้อความที่คุณตาเขาส่งไปให้กับคนคนซื้อคนขาย
ถ้าพรุ่งนี้ไม่เอาเงินมาคืนให้เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลนี้มาให้ไทยรัฐ
เมื่อกี้ผมอ่านเห็นทันอยู่นะในในโทรศัพท์มือถือเห็นไหม

ขอบคุณนะแต่ขอบคุณนะที่ให้เราได้มีโอกาสเป็นช่องทาง
ในการ เป็นสื่อกลางในการสื่อกลางใช่

อ้าวคนขายครับคุณตาเขาเอามาฟ้องไทยรัฐแล้วนะครับ